ไปที่ร้อยเอ็ดกันบ้างครับชาวบ้านเขาฮือฮาในที่นาของเขาเนี่ย
ไปเจอเขาบอกว่าเป็นหายโบราณคุณผู้ชมนี่ตอนขุดขึ้นมา
แล้วเดี๋ยวจะมีตอนที่ล้างดินล้างอะไรออกแล้ว
เออมันดูเก่าจริงนะฮะ
นี่แหละครับเขาบอกว่าเดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเนี่ย
มาตรวจสอบด้วยว่าอายุของมันเนี่ยสักกี่ร้อยปี
ที่อำเภอโพชัยร้อยเอ็ดครับ
เจ้าของที่นาผืนนี้นะฮะไปว่าจ้างคนขับรถไถ
มาไถหน้าดินแล้วไปเจอหายโบราณเนี่ยฝังอยู่นี่ล้างแล้วครับ
นะครับเอาขึ้นมาเก็บรักษาไว้
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นหายโบราณอายุนับร้อยปี
บางคนเชื่อว่านะครับ มันต้องให้โชคให้ลาบก็พากันมากราบไหว้
ข่าวเนี่ยไปที่กลางทุ่งนาหมู่ห้าบ้านขามเปี้ยตะบนขามเปี้ยอำเภอโพชัยครับไปเจอกับนายสุเทพสะเศษคนนี้เป็นคนขับรถไถก่อน
เล่าให้ฟังบอกว่าวันก่อนเขามาจ้างผมเนี่ยครับ
ชื่อว่านางนพัฒนารินโพชัยโถ
อายุสี่สิบสี่ปีเจ้าของที่นา
บอกว่ามาไถปรับพื้นที่เจ็ดไร่ให้หน่อย
เดี๋ยวจะทำนาตรงนี้แหละฮะ
ขณะไถปรับความลึกที่ประมาณห้าสิบเซนติเมตรเอง
จู่ไปสะดุดกับอะไรบางอย่างเป็นของแข็งครับ
จึงลงไปดูอ้าวมันเป็นปากหายเนาะ
ตอนแรกก็ยังไม่คิดว่าจะขุดขึ้นมา
เลยไปบอกเจ้าของอ้าวเจ้าของที่มาช่วยขุดก็แล้วกัน
ขุดลงไปประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรครับจึงเอาหายขึ้นมา
ลวดลายมันสวยงามครับล้วงดูในหาย
ไปเจอหายใบเล็กใบน้อยอีกสี่ใบครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีแผ่นโลหะคล้ายมีดด้วย
ชาวบ้านนำขึ้นมาล้างทำความสะอาดนะครับ
ตอนที่ไปเจอนะครับแล้วก็มีการขุดกันขึ้นมา นางนภัสนรินเจ้าของที่นาเนี่ย
เขาเล่าแบบนี้บอกว่าตอนนี้ตื่นเต้นเหลือเกินแล้วประหลาดใจนะที่มาเจอหายโบราณ
ที่นาของเธอเชื่อว่าเป็นความโชคดีแหละเจ้าที่เจ้าทางอาจจะมาให้โชคให้ลาบ
เธอเล่าด้วยนะบอกว่าสองปีก่อนนะคุณนักข่าว ตอนเกี่ยวข้าวอยู่
เจองูตัวสีดำใหญ่เลยเลื้อยผ่านหน้าเธอเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่แน่ก็เลยอธิษฐานต่อหน้างู
เลยเธอบอกนะครับแต่ว่ามาเจอหายโบราณในที่นาในวันนี้
ในครั้งนี้นี่แหละชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นของโบราณอายุ
ไม่น้อยกว่าร้อยปีครับเพราะอะไร คือเมื่อพฤศจิกายนปี สองพัน
หกสิบสอง ครับคุณผู้ชมครับ เคยมีการเจอไหโบราณลักษณะแบบ
เหมือนกับที่บ้านที่บ้านเนี้ยแต่ตอนนั้นอยู่ที่บ้าน
โคกรุงอยู่ไม่ไกลกันอะปัจจุบันก็เอาไปเก็บรักษาไว้
ที่วัดบ้านโคกรุงฮะ

จังใดเฮ็ดจังใดก็บ่ถูกพาพี่น้องเพิ่นก็พากันมาขุดขึ้น ก็เลิกเติบอยู่กวนลงไปว่าแม่นเจ็ดสิบเซนพุ่นบ่เพิ่นเพิ่นก็ล่างออกงามงามให้หน่วยนั่นก็เลยเข้าไปวัดไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อว่าหุยสูเอาไหหยังมา โอ้ยจากเด้อพ่อว่าซั่นออกหลวงพ่อก็เลยว่าเอ้าไปล้างล้างออกแล้วก็เอาไปไว้อั่น กกโพ

ชาวบ้านมา บอกว่าไม่ได้นะเจ้าต้องไปให้เจ้าหน้าที่กรมศุลกากรมานะ
อยากจะรู้ว่าหายเนี่ยอายุกี่ปีแค่นั้นจริงเหรอ?

ผมเชื่อว่ามันต้องมีเรื่องของความเชื่อตัวเลขมาเกี่ยว
ทำไมเป็นกรมศุลกากรไม่ใช่นัก

คือก็จะได้รู้จำนวนปีไง แล้วก็จำนวนปีนั้น วันนี้วันที่เท่าไหร่อะ

โอ้โหเป็นแยบยนต์มากชาวบ้าน

ต้องให้กรมศิลปากรมาอยากรู้จังว่ามันกี่ปี

รู้แล้วว่าทำไมถึงพี่เบิร์ตเรียกก๊อฟให้หันมาคราวนี้
ตอนแรกไม่หันเขาจ้องอยู่ว่าเราจะเห็นอะไรหรือเปล่า

ลายลายสวยโค้งไปโค้งมาโค้งไปโค้งมา